ผู้หญิงคนนึงก็บอกทนไม่ไหวแล้วค่ะ

เป็นเหตุการณ์ที่อดีตสามีของเธอขับรถไล่ตาม
แล้วก็ทำร้ายร่างกายค่ะ
ค่ะ คือเหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนแบบนี้เลยแล้วเสียงเด็กที่ร้องอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็คือลูกของทั้งสองคนในคลิปนี่แหละค่ะ โอ้โฮ อื้อฮือ
ผู้ชายกับผู้หญิงในคลิปเนี่ยเป็นสามีภรรยากัน

จนกระทั่งมีพลเมืองดีขับรถผ่านมาเนี่ย
คนที่ถ่ายคือเป็นน้องสาวของผู้หญิงในคลิปเนี่ยนะคะก็เรียกรถให้ช่วย
เขาก็เลยจอดรถแล้วพยายามลงมาช่วยแยก
สุดท้ายเนี่ยผู้เสียหายคือผู้หญิงที่โดนทำร้ายร่างกาย
ก็ไปแจ้งความที่สพโชคนาสามนะคะ
เนี่ยค่ะผู้ชายเสื้อลายก็คือเป็นสามีของเธอนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปพบกับนางสาวปูค่ะ
นามสมมุตินะคะก็คือผู้เสียหายที่ได้รับบาดเจ็บนี่แหละ

เธอเล่าบอกว่าสิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
ผู้ชายในคลิปซึ่งเป็นอดีตสามีเลิกกันไปเกือบหนึ่งปีแล้ว
แล้วก็มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน
เลิกกันเพราะว่าสามีมีผู้หญิงใหม่แล้วก็ติดเหล้าชอบใช้ความรุนแรง
แต่เขาก็ยังรับลูกไปเล่นด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้อดีตสามีมารับลูกชายไปทำบุญที่วัดแถวบ้าน
ตอนนั้นมีคนโทรมาบอกว่า
อดีตสามีเนี่ยเอาลูกไปนั่งในวงเล่าแล้วก็เมาด้วย
โอ้โหคนเป็นแม่ได้ยินอย่างนี้ก็เป็นห่วงลูกล่ะค่ะ
ก็ตามไปรับลูกกลับบ้าน

ก็ไปเจอกับแฟนคนใหม่ของอดีตสามี
แฟนใหม่กำลังอุ้มลูกชายเธออยู่

แล้วก็มีการลงไม้ลงมือกันจนต้องมีคนมาห้าม
แล้วเธอบอกว่าเธอถูกอดีตสามีเข้ามาทำร้าย

รู้ตัวอีกทีนึงก็คืออดีตสามีขับกระบะตามมา
แล้วเหมือนจะชนท้ายรถเธอค่ะ

อดีตสามีก็ขับปาดหน้าแล้วเบรก
เบรกจนรถของเธอเนี่ยเกือบจะล้ม
หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
คือก็เธอบอกไม่คิดว่า
อดีตสามีจะกล้าทำร้ายตอนนั้นเนี่ยอุ้มลูกอยู่

ก็ดูเหมือนว่าเด็กจะโดนลูกหลงไปด้วยนะคะ
แล้วคลิปนี้ก็น่าจะเป็นน้องเธอที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เป็นคนถ่าย
ยืนยันบอกจะดำเนินคดีกับอดีตสามีให้ถึงที่สุดนะคะ
ตำรวจก็ให้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

มาประกอบสำนวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ